เจ็ดสิงหาร่วมบันทึกประชามติกับอีกหน้าประวัติศาสตร์
สดจากทุก ภาคทั่วประเทศกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีในรายการพิเศษตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกา โดยเขมสรหนู ขาวพรมแดนสาม ประเด็นของพลเอกประยุทธ์ใน ค่ะ และอันดับที่สามนะคะก็
ตื่นตาตื่นใจกับผลคะแนนผ่านมิสเตอร์อิมเมอร์ซีพีรวัตรอัธนาค
ชัดทุกคำถามกับจอม ขวัญเหลาเพชร พร้อมมุมมอง ทิศทางข่าวจากคอลัมนิสต์อาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แล้วมีความ ขัดแย้งอะไร แล้วเป็นไปตาม
ร่วมวิเคราะห์ประเด็นสำคัญแบบ ขีดเส้นใต้ การเมือง ไทยกับสุภาพ คลี่ขจายเนี่ย มันก็อยู่ กันอย่างนี้ เรา ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ที่ แท้จริงคือ อะไรเขาบอกเขาเรียกร้องประชาธิปไตย
และทีมนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ